มีอีกหนึ่งคดีสำคัญที่เราต้องติดตามกับคดีที่ไปเกี่ยวเนื่องกับเครือข่ายของไซสนะ
และช่วงสายที่ผ่านมาคุณผู้ชมแพทย์นับประพา
ซึ่งก็เดินทางเข้าไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกเพราะว่า
ไปโดนเรื่องของร่วมกันฟอกเงินเข้าไปด้วยนะครับ
หลังถูกออกหมายเรียกเป็นครั้งแรก

ค่ะในวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ครบกำหนด
ตามหมายเรียกนะคะหลังจากนักแสดงสาวแพทณปภาตันตระกูลค่ะ

เพื่อเข้าขอเลื่อนการเข้าให้ข้อมูลกับตำรวจ
จากวันที่ สิบสาม มีนาคมนะคะ เป็นวันนี้ค่ะ
และล่าสุดนะคะก็ได้มีการเข้าให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวน
เกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกรรมทางการเงิน
รวมถึงเส้นทางการเงินนะคะที่ตำรวจยังคงมีข้อสงสัยแล้วค่ะ
โดยนักแสดงสาวชื่อดังแพทย์ณปภาตันตระกูล
ภรรยาสาวของนายอัครกิจวรโรจน์เจริญเดชหรือเบนซ์เรซซิ่งค่ะ
ผู้ต้องหาคดีฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงินนะคะ

เดินทางมาที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
พร้อมกับผู้จัดการส่วนตัวเพื่อเข้าให้ปากคำนะคะ
รวมถึงชี้แจงเกี่ยวกับเส้นทางการเงินและบัญชีทรัพย์สิน
รวมถึงการได้มาของรถลัมโบกินี่สีเทาดำนะคะ
หลังตำรวจค่ะตรวจพบเงินหมุนเวียนในบัญชีของนางสาวแพท
ที่อาจจะผิดปกติในช่วงสองปีที่ผ่านมาค่ะ
โดยนางสาวแพทย์นะคะเมื่อมาถึงค่ะก็ได้มีสีหน้าที่เคร่งเครียดเล็กน้อยนะคะ
แล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดๆต่อสื่อมวลชนค่ะ
รวมถึงในวันนี้นะคะก็ไร้เงาของสามีเบนซ์เรซซิ่ง

ก่อนขึ้นไปยังที่บริเวณชั้น
ของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะคะ

เพื่อใช้เป็นสถานที่ในการสอบปากคำ
ท่ามกลางบรรยากาศของสื่อมวลชนหลากหลายสำนัก
ที่ต่างมาปักหลักเฝ้ารอกันตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีมารดาของคุณเบนซ์เรซซิ่ง
เข้าให้ปากคำในวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
พลตำรวจตรีชาตรีไพศาลศิลป์รองผู้บัญชาการ
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะคะเปิดเผยว่า
ในวันนี้ค่ะตำรวจก็ได้เตรียมสอบถาม

และลูกน้องอีกสองคนในสองประเด็นหลักด้วยกันค่ะ
เกี่ยวกับที่มาของรถหรูสามคันนะคะที่เบนซ์เรซซิ่งนั้นได้ครอบครองอยู่ค่ะ
โดยตำรวจนะคะเชื่อว่านายณัฐพลนาคคำหรือบอย
ผู้ต้องหาคดียาเสพติดเป็นเจ้าของ
รวมถึงเงินที่หมุนเวียนในบัญชีด้วยนะคะ
เนื่องจากพบว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาค่ะ
ได้มีการโอนเงินจากเบนซ์เรซิ่ง

และลูกน้องอีกสองคนหลักล้านบาท
รวมถึงยังมีการพบเงินโอนเข้าบัญชีของมารดา

ทรัพย์สินแล้วก็ฐานะทางการเงินของทางคุณเบ้น
ที่มีการ ทำธุรกรรมทางบัญชี
ไปยังทางคุณแพทย์หรือคุณแม่
แล้วก็ทางลูกน้องที่ทำงานอยู่ในร้าน
ว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรเป็นค่าอะไร
ถ้าตอบได้ชัดเจนเราก็คงจะคลายความสงสัย
ถ้าตอบไม่ชัดเจนนะครับก็คงต้องเอ่อเรียกบุคคล
ที่เป็นข้อกล่าวอ้างของทางบุคคลต่างๆที่กล่าวอ้างถึง
อย่างสมมุติอย่างเช่น คุณแพทย์เนี่ย
นะครับถ้ามีเงินเข้ามาทางบัญชี
แล้วอ้างว่าเป็นเงินมาจากแหล่งนั้นแหล่งนี้

ก็คงไม่ต้องเชิญ แหล่งข้อมูลที่ถูกกล่าวอ้างมาสอบ
นะครับแต่ถ้าหากว่าเรายังมีความเคลือบแคลงสงสัยอยู่
ก็คงจะต้องเชิญตัวมาสอบให้ชัดเจน
ว่าเป็นไปตามข้อกล่าวอ้างของทางคุณแพทย์หรือเปล่า
ก็มีเป็นหลักล้านนะครับ
แต่ว่าอาจจะไม่ถึงจำนวน สามสิบ ล้าน
อย่างที่มีปรากฏเป็นข่าวไปครับ
นอกจากนี้นะคะอาจจะมีการออกหมายเรียก
บุคคลที่เกี่ยวข้องกับเบนซ์เรซซิ่งนะคะ

ผู้ต้องหาคดียาเสพติดเครือข่ายนายไซสนะแก้วพิมพา
ผู้ต้องหาคนสำคัญเข้าให้ปากคำอีกหลายปากด้วย

และความเชื่อมโยงถึงบุคคลหลายกลุ่มนะคะ
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยในรายละเอียดได้ขณะนี้ค่ะ
และยืนยันนะคะว่าตำรวจค่ะมีพยานหลักฐานแวดล้อม
และก็ข้อมูลการทำธุรกรรมทางการเงินที่ชัดเจนค่ะ
ซึ่งหากหลักฐานนะคะเชื่อมโยงถึงใคร
ก็จะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายถึงบุคคลนั้นค่ะ
ซึ่งการเข้าให้ข้อมูลของนางสาวแพทย์ณปภาในวันนี้นะคะ
ก็เป็นเพียงการเข้าให้ข้อมูลเพื่อความกระจ่างเท่านั้นนะคะ
โดยยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาใดๆค่ะ
ซึ่งหากในวันนี้นะคะแพทย์ณปภาไม่สามารถ
ชี้แจงเหตุผลตามที่ตำรวจหายข้อสงสัยได้
ก็อาจจะมีการแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
แต่ตำรวจค่ะก็ได้บอกว่าจะให้ความยุติธรรมนะคะ
ด้วยการเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องที่คุณแพทย์กล่าวอ้างถึง
เข้ามาเพื่อสอบปากคำต่อไปค่ะ

รายงานจากบริเวณกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดค่ะ ครับ

เพราะว่าไปพบเงินหมุนเวียนในบัญชีคุณแพทย์นี่

ก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินของคุณเบ้นที่